คุณผู้ชมมาอีกหนึ่งข่าวที่เหมาะกับเราเหมือนกัน

ว่าแล้วจะให้เชอรี่ร้องแต่ว่าไม่ได้เตรียมกันมา

คุณผู้ชมแต่คนนี้เขาร้องเป็นแน่นอนนะคะ
หนุ่มกันนพัฒน์คุณผู้ชมบอกเลย

เพราะว่าคนนี้เขากำลังจะมีซิงเกิลล่าสุด

มาชวนพี่แจ๊กกะรีนนะมาเต้นกันนิดนึงนะคะ
คุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นเลยไปฟังเพลง
ก่อนไปฟังเพลงใหม่เรามาฟังหนุ่มกันเนี่ยเขาอ้อนแม่กันดีกว่า

ลูกกรุงเพราะมากไปฟังกันค่ะ เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำผึ้ง
หา หยาดเพชรเกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า

เพราะมาก
เขาคือต้นตำรับเพลงลูกกรุงในแบบในยุค

ส่วนเพลงใหม่คนขี้เหงาโอ๊ย

เพราะว่าอะไรยืนยันสเตตัสกับเราว่าอยู่ในโหมดโสดสนิท

ก็พูดไปแต่แอบคิดอยากจะมีลูกเฮ้ย

เหงาเป็นไงไปฟังค่ะ จะมีบ้างไหมสักคนที่มารักกันเอาความเหงาไป อยากมีมากครับแต่ว่ามันก็ต้องเป็นขั้นตอนไปเนาะ

โอ้โหเข้าใจแหละคนก็หลงอะเนาะ
ดูซะก่อนคุณผู้ชมนี่ท่าอุ้มเด็ก
เขาได้นะเขาซ้อมมาแล้ว
หลังจากนี้ใครที่จะเข้ามาในชีวิตหนุ่มกันแล้วแล้วก็ติ๊กไว้ได้เลยว่าต้องพร้อมจะเป็นคุณแม่นะคะ